ที่พิธีพระราชทานเพลิงศพคุณอาลินดาค้าทันเจริญกันก่อนนะคะ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเมื่อวานนี้
จัดขึ้นอย่างสมเกียจนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะ
พิธีเคลื่อนศพไปยังชาปนสถาน
เริ่มขึ้นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีค่ะ
โดยมีพี่เล็กนะคะพี่เล็กนี่เป็นคนดูแลของคุณอารินดาค่ะ

แล้วก็อาตุ๊กเดือนเต็มเป็นผู้อัญเชิญรูปของคุณอารินดานะคะ

หลังจากนั้นค่ะอาตุ๊กเดือนเต็มก็ได้ทำหน้าที่อ่านประวัติเพื่อนรัก

แล้วก็มีบุคคลบันเทิงไม่ว่าจะเป็นอาก้อยคาริกา
ติ๋วอรสาคุณกรอบสุจรจินดา
แล้วก็มาร่วมวางดอกไม้จันทร์กันด้วยค่ะ

มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพด้วยเช่นเดียวกัน
บอกความรู้สึกว่าตั้งแต่วันที่ไปเยี่ยมแกตอนป่วย
ตลอดจนวันที่ทราบข่าวว่าเสียชีวิต
และวันสุดท้ายในพิธีพระราชทานเพลิงศพนะฮะ
ตนเองตั้งใจทำหน้าที่ทุกอย่างเลยอย่างเต็มความสามารถค่ะ
พี่บินเชื่อนะคะว่าถ้าคุณอารินดายังอยู่
ก็จะรับรู้ได้ในสิ่งที่เพื่อนตั้งใจทำให้
แล้วพี่บินค่ะก็ยังมองไปเห็นถึงความรัก
แล้วก็ความห่วงใยที่อาเล็ก
คนที่ดูแลคุณอารินดามีมาอย่างตลอด

ก็เลยขอดูแลพี่เล็กต่อด้วยค่ะ

แล้วก็ดูแลแบบโอ้โห๒สิบสี่ชั่วโมง
คุณอารินดารักแล้วก็ผูกพันกับพี่เล็กมากเลย

ก็คงจะเป็นห่วงว่าพี่เล็กจะเป็นอยู่อย่างไรนะ
ซึ่งพี่บินก็เลยตั้งจิตอธิษฐานไปถึงคุณอารินดา
บอกว่าการดูแลพี่เล็กหลังจากนี้นะคะ
จะจัดการให้เองไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะ

เงินช่วยเหลืออะไรแต่เราจะมอบให้เล็กทั้งหมด
ที่เขาดูแลพี่ลินดามาตลอด สิบสาม สิบสี่ ปีเนี่ย

เขาจะได้แบบเออมีสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รู้สึกว่า
เขาสามารถไปไปดูแลตัวเองได้ครอบครัวได้นะฮะ
ถ้าเกิดไม่มีญาติผู้ใหญ่ไม่มีพ่อแม่เราก็

ช่วยพี่อยู่ที่บ้านสุดท้ายหรือบ้านอะไรเนี่ย
เขาก็มีที่มีอะไรประมาณนั้น

ผมก็เลยบอกบั้นปลายชีวิตเรากลับไปดูแลแม่ดีกว่า เนี่ยคุณผู้ชมค่ะแล้ว ก็เงินทำบุญต่างๆที่ บรรดาเพื่อนๆหรือว่าใครที่เดินทางไป หาอาลิน ดาครั้ง สุดท้ายนี่นะคะเงินทั้งหมดเห็นบอกว่าพี่บินจะมีการจัดการแล้วก็ส่งมอบให้กับ พี่เล็กก็คือคนที่ดูแลคุณอาลินดามาทั้งชีวิตนั่นเองค่ะ ค่ะ อืม หาพี่ลินดา อืมอืม ค่ะ อืม